วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ สอง เมษายน
เป็นวันเสาร์แรกของเดือนที่ขึ้นชื่อได้ว่าร้อนที่สุดของปี

เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเจริญพระชนมายุหกสิบเอ็ดพรรษาค่ะ
ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้
ขอน้อมถวายและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ด้วยเรื่องราวพระมหากุณาธิคุณที่มีต่อประสบคณิกรชาวไทยนั่นเอง

ก็นับเป็นบุญของคนไทยนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหน
ไม่ว่าจะห่างไกลหรือใกล้ก็ตามนะครับ
แต่ว่าคนไทยยังได้รับพระเมตตาจากเจ้าฟ้านักพัฒนาแห่งแผ่นดิน
ที่ทรงคอยปัดเป่าทุกภัยให้กับประชาราชมาโดยตลอด
ดังนั้นไทยรัฐทีวีขออนุญาตนำเสนอ รายงาน
ที่ไทยรัฐทีวีนั้นจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ดังต่อไปนี้ครับเชิญรับชมครับ พระหัตถ์ที่ทรงจับปากกาจดบันทึกลงในสมุด ขณะที่ทรงรับฟังการบรรยายหรืออธิบายจากผู้ถวายงานนั้น เป็นภาพที่คนไทยเห็นกันจนคุ้นตา จากพระราชอิริยาบถหนึ่งในการทรงงานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมรา
เพื่อประโยชน์สุขของราศดรที่เจ้าฟ้านักพัฒนาแห่งแผ่นดินพระองค์นี้ส่งปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน
เพื่อส่งรับพระราชภาระที่สารต่องานพัฒนาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรผู้หนึ่งที่ถวายงานและรับผิดชอบโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันได้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวของเจ้าฟ้านักพัฒนาแห่งแผ่นดิน
พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตามากนะครับมีเมตตา แล้วก็
ทรง ช่วยเหลืออย่าง อย่างจริงจังนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ท่าน ทรงวิริยะอุตสาหะคือแล้วก็ทรงอดทนนะครับแม้แต่ในถิ่นทุรกันดาร อากาศร้อนฝนตกอะไรท่านก็ยังไปนะครับแล้วก็ไปทรงใช้เวลา ทำทุ่มเท
ทุ่มเทใช้เวลาตั้งแต่เช้า
ยันเย็นยันค่ำเลยนะครับไปส่งเยี่ยมราษฎรนะครับก็ไม่ทรงเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะครับ
เป็นที่ประจักษ์ต่อประสบกนิกรชาวไทยแล้วว่าทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าที่ทรงงานหนักเฉกเช่นพระบิดาไม่ว่าจะต้องทรงตรากตรำพระวรกายเพียงใดก็ไม่เคยทรงย่อท้อทรงเป็นพระมิ่งขวัญที่สถิตในดวงใจของคนไทยทั้งปวง